แต่ว่าคราวนี้น่าจะทำให้รู้สึกดีกว่าตัวเมื่อกี้นะคะเพราะว่าไปช่วยควาย
แต่ควายตัวนี้มันก็ไปตกลงไปในท่อเหมือนกันนะ
ควายก็ตัวใหญ่ท่อก็ลึกงานนี้ต้องใช้เวลานาน

นี่ค่ะนั่งนิ่งสงบเลยกระดิกได้แต่หูกับตานิดเดียว

และที่สำคัญคือมันเป็นควายแม่ลูกอ่อนนะคุณ
ตกลงไปในท่อระบายน้ำบริเวณริมถนนสายบายพาร์ทเลี่ยงเมือง
ตะบนบ้านใหญ่อำเภอเมืองนครนายก

คือมันเดินอยู่ดีมันก็ตกลงไปในหลุม
เพราะว่ามันมองไม่เห็นย่ามันขึ้นปกคลุมไปหมดเลยอะครับ
ซึ่งในจุดเกิดเหตุเนี่ยก็มีรถเครนสีขาวจอดอยู่
รถคันนี้นะคะเขาก็มาเตรียมการช่วยเหลือ
เพราะว่าเขาขับผ่านมาแล้วเขาเห็นก็เลยขออาสาไปช่วยแล้วกัน
จากนั้นรถของทางอบตบ้านใหญ่พร้อมกับเจ้าหน้าที่ก็เดินทางมาถึง
แล้วก็ได้ใช้เชือกผ้าขนาดใหญ่คล้องไปที่คอแม่ควาย
แล้วก็ค่อยยกตัวมันขึ้นเรื่อยแล้วจากนั้นก็ใช้ผ้าเป็นเชือกผ้าอีกเส้นหนึ่ง
คล้องที่ขาหน้าของมันคือเขามีกระบวนการช่วยเหลืออย่างเป็นระบบนะ
แล้วก็ใช้เครนยกร่างแม่ควายขึ้นมา
ใช้เวลาสามสิบนาทีสามารถช่วยควายแม่ลูกอ่อนขึ้นมาจากท่อได้
ต้องออกแรงเยอะมากนะแรงคนไม่ไหวใช้แรงเครนเนี่ยแหละเอามาเลยยกขึ้นมา

งานนี้แม่ควายก็ถลอกปอกเปลือกนิดหน่อยนะ
ส่วนเจ้าของควายก็คือนางสุวานิสคูณหอมอายุหกสิบสามปี
คุณป้าบอกว่าเลี้ยงควายไว้สิบแปดตัว
ไว้แถวนี้แหละนะคะแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่มาก็เลยอาจจะไม่คุ้นชินทางนะคะบังเอิญบังเอิญระหว่างนั้นเนี่ย
ควายตัวนี้มันก็คงไม่ได้ดูอะนะแล้วย่ามันปกคลุมเยอะ
มันปกคลุมท่อระบายน้ำอยู่มองไม่เห็นก็เลยตกลงไปนะคะ
แล้วที่ผ่านมานะคุณเคยมีควายตกลงไปในท่อนี้ถึงสามตัว
ตายไปก็มีหนึ่งตัว แสดงว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่านะ
เรื่องนี้จะจบแค่นี้ไม่ได้นะ เจ้าของควายก็เลยบอกว่าเอาล่ะใครที่เกี่ยวข้องช่วยเอาฝามาปิดหน่อยใช่ จริงค่ะ
ฝาท่อระบายน้ำนะ แล้วก็จากการที่ช่วยเหลือขึ้นมาได้เราก็ไปดูซิท่อนี้ลักษณะมันเป็นยังไง บ้าง
คุณมองดูสิแทบจะไม่รู้เลยว่าเป็นท่อ มันมองไม่เห็นท่อปากท่อเลยแล้วถ้าเกิดว่าไม่ใช่ควายแล้วเป็นคนตกลงไป
อันตรายมากนะเพราะว่ามันมีขนาดกว้างถึง๑เมตรยี่สิบเซนติเมตร
แล้วควายตัวที่ตกลงไปหนักถึงห้าร้อยกิโลกรัมอะนะอย่างน้อยก็รอดปลอดภัยนะคะ
ก็ขอว่าเป็นความโชคดีของมันละกันใครได้ช่วยก็ถือว่าเป็นอานิสงส์
ได้ไถ่ชีวิตโคกระบือไป จริง คิดว่าอย่างนั้น ไหนๆพูดถึง